การละเล่นหมากเก็บหอยทรายของคนไทยเชื้อสายมอญจะมีชื่อเรียกในภาษามอญว่า เมคอต
เป็นการละเล่นที่สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย
สามารถจับคู่นั่งเล่นกันได้ทั้งวัน โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผู้ใหญ่
ก็จะมีการละเล่นของผู้ใหญ่ เหล่าเด็กๆก็มีของเล่นเฉพาะเช่นกัน
เด็กก็จะมารวมตัวเล่นหมากเก็บหอยทรายกันในพื้นที่ของวัดไม่ไกลสายตาของผู้ใหญ่
และผู้ใหญ่ก็สบายใจไม่ต้องกังวลว่าจะหนีหายไปซุกซนที่ไหน